ดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชมหูน่าเศร้าใจจริงเลยค่ะหวังดี
คือมันมีห้องเช่าอยู่ห้องนึงเนาะสามีภรรยาทะเลาะกันสามีเมา
ฝ่ายของเจ้าของห้องเช่าเป็นผู้หญิงเขาก็จะเอายังไงดี
พอดีแฟนเจ้าของห้องเช่าที่เป็นผู้ชายเห็นท่าไม่ดีกลัวจะทะเลาะบานปลายก็เลยเข้ามาห้าม
ฝั่งสามีภรรยาที่ทะเลาะกันอยู่ตัวสามีเมามากเมาจนขาดสติ
ควักมีดแทงแฟนเจ้าของห้องเช่าที่เข้ามาห้าม ตายค่ะ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะคะ
ตำรวจสพสันคบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดชัยนาธนะคะ
ได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุทะเลาวิวาสแล้วก็มีคนถูกแทงได้รับบัตรเจ็บ
ก็ลงพื้นที่ที่ห้องเช่าในตะมนต์ห้วยกรุดนะคะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายนิรุธปุ่มเพชรอายุห้าสิบปีเป็นชาวอุทัยธานี
โดนมีดปอกผลไม้แทงเข้าใต้ราวนมข้างขวาบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ไปไม่ถึงค่ะเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
คนก่อเหตุคือนายอนุสรพงซุ้ยหรือในเออายุสามสิบแปดปีเป็นชาวลบบุรี
ก่อเหตุเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหน ที่ไม่หนีนี่ไม่ใช่เพราะยอมรับความผิด
แต่คิดว่าน่าจะเมาหนักอะค่ะเมาหนักมากถึงขั้นให้การอะไรไม่ได้เลย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำที่สภแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
นางเที่ยงหอมงามเมียของคนตายค่ะ ก็บอกว่า
คนก่อเหตุกับเมียเนี่ยมาเช่าห้องเช่าของเธออยู่พักใหญ่แล้วล่ะ
ทีนี้ตอนก่อนเกิดเหตุ ฝั่งสามีเนี่ยดื่มเหล้าขาวไปสองขวดพี่อุ๋ยกินคนเดียว
สองขวดแล้วทะเลาะกับเมียหนักเลยแล้วทำร้ายร่างกายเมียสามีเธอก็คือผู้ตายอะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายแล้วก็เดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปเป็นเรื่องใหญ่
ไหนจะเพื่อนร่วมห้องเช่าอีกอะเนาะ เขาก็เลยเข้าไปห้ามปราม
ปรากฏคนก่อเหตุตะโกนด่ากลับแล้วก็เลยชกต่อยกัน
แล้วคนก่อเหตุคว้ามีดปอกผลไม้แทงอกสามีเธอเลย
ฝั่งเมียคนก่อเหตุนะคะชื่อนกค่ะ ร้องไห้ เธออะร้องไห้แล้วไปกอดเจ้าของห้องเช่า
ขอโทษเนี่ย เธอบอกเธอขอโทษแทนสามีเธอ
เธอบอกเธอคบกับสามีมาได้แค่สามเดือนทะเลาะกันบ่อยแต่ก็ไม่เคยแบบทะเลาะคนอื่นเลย
ไม่คิดจริงว่ามันจะบานปลายจนทำให้ต้องมีคนตายแบบนี้
เราส่งพิตินะคะคุณคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงนั้นเป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะคะก็เจอกับคุณนกเมียคนก่อเหตุนะ
เธอก็เล่าให้พี่ติฟังบอกว่าคือก่อนหน้านี้สามีเธอทำงานรับจ้าง
เพิ่งตกงานเครียด ดื่มเหล้าย้อมใจทุกวัน
เมาเมื่อไหร่ก็ได้เลิกแล้วหาเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกายเธออ้างหึงหวง
หวงตลอดเวลา วันเกิดเหตุก็ทะเลาะกันจริง
สามีกำลังเมา ทีนี้ผู้ตายเนี่ยเข้ามาห้าม
เธอบอกว่าผู้ตายถือมีดติดตัวมาด้วย
แล้วก็สั่งบอกหยุดเลยถ้าไม่หยุดทะเลาะจะย้ายไปที่อื่นนะ
สามีเธอก็เลยด่ากลับไปว่าหุ้ยแกก็เกาะเมียกินไม่ทำงานทำการเหมือนกันนั่นแหละ
ฝั่งคนตายก็ขึ้นเลยเหมือนกันก็บอกโอ้เขาขายก๋วยเตี๋ยวกับเมียทุกวัน
จะมาเกาะกินอะไรล่ะ แล้วสามีเธอปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายคนตายก่อน
ฝั่งคนตายก็ใช้มีดฟันกลับมาสองครั้งแล้วก็ถีบสามีเธอจนล้ม
สามีเธอก็เลยลุกไปหยิบมีดปอกผลไม้ในห้อง แล้วก็พูดเยาะเย้ยผู้ตาย
ทำนองว่าโถเอ้ยฟันก็ไม่เข้าเธอเองก็พยายามห้ามสามีแล้ว
แต่สามีก็วิ่งออกไปแล้วเอามีดเนี่ยปักเข้าไปที่หน้าอกคนตายเลย
ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหน เธอบอกเธอร้องไห้อย่างเดียวเลย
ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ต้องปล่อยให้เขารับโทษทางกฎหมาย
พี่ติก็ถามว่าแล้วถ้าเขารับโทษติดคุกตามกฎหมายแล้วออกมาเนี่ย
ยังจะอยู่ด้วยกันอีกไหม ฟังเธอตอบนะคะ
พูดถึงรอไหม ไม่รู้สิ ไม่รู้คนเราไม่แน่นอน เราคบกับเขามากี่ปี
เพิ่งจะได้กันมาสามเดือนเอง แล้วปกติเขาเป็นคนยังไงเราเขาไม่เมา
เขาเป็นคนใจดี ใจเย็นใจดี
ไม่เมาใช่ไหม พอเมาแล้ว ใช่ พอเมาแล้ว
มันจำอะไรไม่ได้คันว่าฉันจะเข้าข้างผัว
ฉันก็ไม่ได้เข้าหรอกเพราะว่าฉันเห็นเหตุการณ์อย่างนี้
ตอนแทงฉันไม่เห็นอะ ฉันเห็นตอนมันฟันเขา
เธอบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน คุยกับ ภรรยาคนตายนะคะ
คุณเที่ยงค่ะเธอบอกว่าอยู่กินกับผู้ตายมาได้สามเดือน
สามีเป็นคนดีมากเลยดูแลดีมากจนวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอก็เห็นว่านกเนี่ยภรรยาของคนก่อเหตุอะ
ถูกสามีทำร้าย แล้วนกเองก็เป็นญาติกับสามีเธอด้วย
เธอก็เลยบอกว่าเออพี่ออกไปห้ามหน่อยสิมารู้อีกทีนึงอ้าว
ผัวฉันโดนแทงตายไปแล้วเธอบอกเธอรู้สึกผิดมาก
ถ้าวันนั้นไม่บอกให้สามีออกไปห้ามสามีก็คงไม่ตาย
เหมือนเธอเป็นคนบอกให้ผัวเธอไปตายค่ะ
จริงผัวฉันไม่ต้องมาตายหรอกนะเนี่ย ผัวฉันไม่น่ามาตายอย่างนี้เลยนะ
ผัวฉันไม่ใช่แม่ผัวฉันดีมาก แต่จะได้ผัวจัดเลยสะอาดระเบียบ
ซักเสื้อผ้าให้เมียหุงกับข้าวทำกับข้าวให้เมียเสร็จ
เมียมีหน้าที่กินอย่างเดียวทำความสะอาดให้เสร็จหมดเนี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำถูหมดซักผ้าใส่ถูบ้านถูหน้าบ้านหมด
ใช้น้ำลาดพอรับฝุ่นขึ้นนะนะทำให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ดีมากมายดีจนแบบไม่มีอีกแล้ว ป้าเคยมีผัวมาแล้วแต่ไม่เคยอย่างนี้เลย
นี่ระเบียบหมด รักเมีย
เธอบอกว่าเธอจะดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพราะมั่นใจเลยว่า
แต่ว่าฝั่งนกก็คือภรรยาคนตายเธอไม่โกรธแค้นอะไร ครับ
ทางคดีนะคะตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังค่ะซึ่ง คนก่อเหตุเขาก็ยืนอย่างพี่ตินะครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัวฝากขังศาลจังหวัดชัยนาทแล้วนะคะ